ช่วงแรกไปดูเหตุการณ์ป่วนเมืองที่ยาลากันก่อนนะครับ
ก็เป็นช่วงเดือนรมดอนด้วยมีคนร้ายไปสร้างสถานการณ์นะครับ
คว่างระเบิดปลายบอมหกจุดแล้วก็มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บทั้งหมดสี่คนครับ
ที่เกิดเหตุนั้นจุดแรกเป็นป้อมจุดตรวจสเตงนอกครับ
อยู่ที่บ้านนิบงบารูหมู่เจ็ดตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองยาลา
เจ้าหน้าที่ก็พบร่องรอยของระเบิดแสวงเครื่องชนิดปลายบอม
แรงระเบิดทำให้พื้นถนนนั้นได้รับความเสียหายเล็กน้อย
อีกจุดอยู่ที่บริเวณเส้นทางขาออกตัวเมืองยาลานะครับ
ที่จุดตรวจนพร่วมหน้าแฟลต์ตำรวจ
เป็นระเบิดชนิดปลายบอมเช่นเดียวกันแรงระเบิดทำให้ตะข่ายที่อยู่ด้านหลังป้อมนั้นขาด

จุดนี้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเล็กน้อยก็คือหูอื้อไปสามนาย
เป็นทหารสองนายแล้วก็อาสาสมัครอศหนึ่งนาย
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบส่วนทราบว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์เป็นภานะคว่างระเบิดแสวงเครื่องแบบปลายบอม
ใส่จุดตรวจสเต็งนอกและจุดตรวจนปพร่วมที่หน้าแฟลต์ตำรวจ

หลังเกิดเหตุคนร้ายอาศัยความชำนาญในพื้นที่และความมืดหลบหนีไป
ในเวลาต่อมาคนร้ายยังไปก่อเหตุอีกนะครับ
โดยไปคว่างระเบิดปลายบอม นะฮะ
อย่างต่อเนื่องอีกสี่จุดด้วยกัน
จุดที่หนึ่งก็เป็นแฟลต์ตำรวจสพลำใหม่
จุดที่สองคว่างใส่ใกล้กับชุดคุ้มครองตำบลลำใหม่
จุดที่สามจุดตรวจบ้านครองน้ำขุ่นอำเภอบรรนังสตา
และจุดที่สี่เป็นจุดตรวจบ้านบางโงชิแนอำเภอยหา
ทำให้อาสาสมัครทหารพรานสมชาติพนมรำ
สะเก็ดที่แขนแล้วก็ขาบาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุเชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ก่อกวนในช่วงของเดือนรมดอน
ซึ่งจะเกิดเหตุแบบนี้เป็นประจำทุกปีนั่นเองนะครับ